ทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

แน่นอนเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าค่ะ
ให้เราได้ทราบกันไปติดตามข่าวนี้
คนร้องคนเลยทีเดียวนะคะแม่

ค่ะ รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิง